ส่วนสารวัตรสิวผู้ล่วงลับไปก็นี่แหละข้างหลังนี้
เป็นการเก็บอัฐิสารวัตรสิวพ่อแม่ลาลูกทั้งน้ำตาครับ
บรรยากาศที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะครับ
เมื่อวานนี้ครอบครัวก็เข้าไปเก็บอัฐิของสารวัตรสิวนะครับ
พากลับบ้านนะครับและเมื่อครบร้อยวันนะครับ
ก็จะนำเท่ากระดูกไปลอยอังคารครับ
พ่อแม่พี่สาวแล้วก็ภรรยาและลูกสาวนะครับ
แล้วก็ญาติของสารวัตรสิวไปที่เมนหนึ่งนะครับ
วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนเพื่อเก็บอัฐิสารวัตรสิวครับ
มีการเตรียมอาหารคาวหวานนะครับ
ไปให้รับประทานเป็นครั้งสุดท้ายด้วย

ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้จัดเรียงอัฐิเป็นรูปตัวคนไว้แล้ว

กล่าวคำอำลาลูกชายทั้งน้ำตาบอกว่า
หลับให้สบายนะลูกไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเครียดแล้วนะลูก

ก็หมายถึงพระที่สารวัตรสิวท่านท่านนับถือนะครับคุณผู้ชมครับ
ไปวางไว้บนโต๊ะหน้าเมนนะครับแล้วก็รูปถ่ายของสารวัตรสิว
มีการโปรยดอกกุหลาบนะครับแล้วก็ดอกมะลิพรมน้ำอบบนอัฐิ
พระท่านทำพิธีบังสุกุลนะครับซึ่งเป็นบังสุกุลตาย
เป็นการส่งวิญญาณให้ไปเกิดใหม่
พ่อแม่ของสารวัตรสิวเปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรก
ตั้งแต่ท่านเสียชีวิตเรายังไม่ได้
นะครับเห็นหน้าเลยอย่าว่าแต่สัมภาษณ์เลย
คือท่านก็ขอไม่ให้สัมภาษณ์ที่ผ่านมา

ท่านขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ครอบครัว

แต่สำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่

เพราะคำว่าฮีโร่ต้องแลกกับชีวิตของลูก
ซึ่งยึดมั่นตามหลักคุณธรรมในการปฏิบัติหน้าที่มาตลอด
แม่ของสารวัตรสิวเล่าว่านะครับ
ลูกชายไม่เคยปรึกษาเรื่องงานไม่อยากให้แม่เครียด
แต่จะชอบปาร์ตี้ชอบดื่มนะนะครับก็
แหมมันก็เป็นธรรมดานะผมว่านะครับ
คนเป็นตำรวจด้วยบางทีเรื่องของการสังสรรค์เรื่องของอะไรแบบนี้
อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาแต่แม่จะคอยเตือนแหละนะครับ
อย่าเมานะลูกเมาแล้วอย่าขับนะลูกนะครับ
หลังจากลูกชายเสียชีวิตแม่อธิษฐานก่อนนอนตลอดเลย
บอกให้ลูกมาเข้าฝันแม่บ้างมาเข้าฝันแม่บ้าง
แต่ลูกไม่เคยมาเข้าฝันเลยครับ
อดลูกครั้งสุดท้ายเมื่อวันอาทิตย์ที่สามกันยายน
ลูกมากอดที่ขาแล้วก็ลาขอออกไปทำงานฮะ อืม
ถึงวันนี้อยากให้ลูกหมดห่วงแล้วก็ไปสู่สุขตินะครับ
ส่วนอัฐิของลูกจะเก็บไว้ที่บ้านเจ็ดวัน
แล้วจะนำไปเก็บไว้ที่วัดสว่างสุวรรณารามจังหวัดนครพนม
เพราะเป็นวัดที่ลูกนับถือเมื่อครบร้อยวันนะครับ
จะทำบุญนะครับแล้วก็นำอัฐิทั้งหมดไปลอยอังคารในแม่น้ำโขง
ซึ่งนะครับลูกเนี่ยนะครับก็ชอบมากเช่นกัน
ฟังคุณแม่กับคุณพ่อเล่าหน่อยฮะ
ก็ขอบคุณนะคะสังคมที่

ให้พี่แบงค์นะคะที่บ้านเขาเรียกพี่แบงค์กัน

คำนี้มันเทียบกับชีวิตที่สูญเสียไปของลุงแม่ไม่ได้

มันไม่ใช่เพราะแม่มีลูกชายคนเดียว
ขณะที่พี่สาวของสารวัตรสิวนะครับ
เล่าบอกว่าน้องชายจะโทรปรึกษาเรื่องงานตลอด
และเมื่อกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาน้องโทรมาหาตอนตีสี่
เครียดแล้วร้องไห้บอกว่าผมเหนื่อยพี่ เครียดเรื่องสวยสติ๊กเกอร์
เพราะผู้บังคับบัญชาโดนด้วย ไม่รู้ว่าจะช่วยให้ลูกน้องนะครับ
ไม่รู้ว่าจะช่วยลูกน้องได้อย่างไร เพื่อจะได้ไม่ต้องกลับ
ไปรับสวยอีกจึงใช้เงินส่วนตัวเนี่ยนะครับช่วยลูกน้องแล้ว
ประโยคนึงนะฮะที่น้องชายพูดมาก็คือบอกว่า ถ้าหากเรา
เลี้ยงลูกน้องไม่อิ่มลูกน้องก็จะต้องไปทำแบบนี้อีกครับ
คือปกติแล้วถ้าแบงค์เครียดหรือมีปัญหาอะไร

คือเขาอาจจะเครียดเรื่องที่ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องของสวยสติ๊กเกอร์ค่ะ
แล้วทีนี้ลูกน้องเขาโดนเขาก็เลยแบบสงสาร
ก็เลยอยากจะช่วยลูกน้องช่วยในที่นี้หมายถึงว่า
ช่วยซัพพอร์ตในเรื่องของเงินคือพอลูกน้องไม่มีรายได้ใช่ไหมคะ
จากในสิ่งนั้นทีนี้คนข้างหลังเขาของลูกน้องเขาก็คงจะแบบว่ามีปัญหา
เขาก็เลยสงสารก็เลยเอาเงินส่วนตัวของตัวเองเนี่ยค่ะไปช่วยซัพพอร์ต
ก็เป็นความ ตั้งใจ ของ นะครับ ทาง ท่านสารวัตรน้อง ก็โทรมาช่วงประมาณ ตีเกือบตีสี่ตี ห้าประมาณเนี้ยค่ะครับ
แต่ว่าเรื่องแบบนี้ผมว่ามันต้องแก้ที่โครงสร้างนะดอม
ใช่ โครงสร้างมันบิดมันเบี้ยวมา
แล้วถ้าฟังจากตัวพี่สาวของสารวัตรแบงค์หรือว่าสารวัตรสิว
แสดงว่า ต้นเหตุหรือว่าปมเหตุ

นี่แหละตอนนี้สรุปได้เลย
พี่สาวของสารวัสสิวยังเล่าอีกนิดด้วยบอกว่า

ได้เจอกันน้องมาส่งลูกที่บ้าน
ก็กอดกันครั้งสุดท้ายนะครับ

ทีนี้จากการเสียชีวิตของสารวัตรสิว

วิสามันฆาตกรรม ในหน่องแล้วก็นำไปสู่เรื่องการเสียชีวิตของผู้กำกับเบิ้ม